นอน สภาพเหมือนเหมือนจะนอน

หน้าเอ้ย หน้ามันตะแคงข้างมาทางเนี้ย หัวหัว ตะแคงข้าง คือหัวหัวมัน

มือมือข้างนี้หงายอยู่แล้วขาอีกข้างก็เหยียดไปทางทิศใต้
คือมือมือสองข้างกลางกลางออก

ยื่นยื่นยื่นไปข้างหน้าหงายมือ แล้วพอพอพลิกพลิกมาทางทิศ
มันตก ไอหัว หัวหันหน้า
แล้วพบพบอะไรบ้างครับเรา
ก็มีรองเท้าอยู่กับตัวเด็ก
สูตรนะครับก็ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
พบร่องรอยบาดแผลบริเวณอื่นในร่างกายบ้างไหมฮะ
อันนี้ต้องต้องเป็นเรื่องของ เจ้าที่
ชันสูตรศพนะครับว่า
ผลการตรวจสอบแล้วเป็นอย่างไรครับผม
ผมไม่อยากจะพูดก่อนที่ทางเจ้าที่เขาจะได้สรุป
แต่ในพื้นที่เกิดเหตุเราไม่ได้พบไม้ไม่ได้พบวัตถุหรืออาวุธอื่นๆเลยใช่ไหมครับท่าน อ่า
เรื่องของ พยานวัตถุที่อยู่บริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ขออนุญาตเป็น ทางพิสูจน์หลักฐานเขาเป็นคนชี้แจงดีกว่า
แสดงว่าร่องรอยที่เกิดเหตุเนี่ยจะต้องมีบุคคลอื่นเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหมครับท่าน อ่า
อันนี้ต้องเป็นเรื่องของเจ้าที่สืบสวนสอบสวนต่อนะครับ
เป็นไปได้ใช่ไหมท่านแสดงว่ามีบุคคลอื่นเข้าไปในพื้นที่ อ่าผม

คือหน้าที่หลักๆของผมเนี่ยคือหน้าที่ค้นหานะครับ
ผมมาบัญชาการการค้นหาเด็กสูญหายเด็กพลัดหลงนะครับ
แต่ทีนี้กรณีที่เด็กเสียชีวิตนอกพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบนะครับ
ก็ต้องฝากทางเจ้าที่ตำรวจนะที่จะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงในส่วนตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ใช้เวลากันอยู่หลายวันนะคะคุณผู้ชม
ประมาณสักเก้าวันนะคะกว่าที่จะเจอตัวน้องสองขวบนะคะต้าแงนะคะ
ที่ชื่อเขาอยู่ในข่าวนะคะแต่ว่าหลังจากที่พบแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ยังข้องใจ
คือยังคาใจอยู่เยอะเลยนะคะ จากที่คุณพ่อคุณแม่คาใจก็จะเป็นลักษณะของบาดแผลนะคะ
หรือสงสัยว่าเอ๊ะพฤติกรรมของคนที่เป็นคนขับรถไถทำไมมันไม่เหมือนกับ ครั้งที่เขาเคยเห็นนะคะ
หรือแม้กระทั่งจะเป็นไปได้ยังไงระยะทางขนาดนี้ที่ลูกเขาจะเดินมาแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
อย่างไรก็แล้วแต่นะตอนนี้เท่าที่ข่าวออกมาข้อสงสัย อาจจะอาจจะสงสัยต่อลำบาก
เพราะว่าเอาเอาเฉพาะข่าวตอนนี้ก่อนนะคะเฉพาะข่าวตอนนี้คือเอ่อตามข่าวที่ออกมาเนี่ยการ
ผ่าพิสูจน์ศพน้องเนี่ยนะคะก็ไม่ไม่ได้พบบาดแผล ที่ว่าจะเกิดจากของมีคมนะคะ
ไม่ได้พบร่องรอยที่ว่าจะถูกทำร้ายอาจจะมีบ้างการถูกสัตว์ต่างๆกัดแทะนะคะ
แล้วก็ในส่วนของกระดูกเองก็ไม่ได้มีรอยแตกหักอะไรรวมถึงการตรวจ อื่นๆยังไม่ได้ออกมาชัดเจน
เช่นเรื่องของ ดี เอ็น เอ นะคะหรือว่าในส่วนของอาหารในกระเพาะอันนี้ยังไม่สามารถตรวจได้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นณตอนนี้ในพื้นที่เป็นอย่างไรสำหรับความสงสัยของพ่อกับแม่
เราจะคุยกันกับคุณเจแปนนะคะคุณเจแปนเนี่ยคือเรียกคือคนจะรู้จักว่าคุณเจแปนนะคะ
คุณเจแปนสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณเจแปนตอนนี้อยู่กับพ่อกับแม่ของน้องใช่ไหมคะ สวัสดีครับ
ใช่ครับผมตอนนี้อยู่สุพรรณเลยครับตอนนี้อยู่ลมเออสนเลยครับ คุณ
คุณเจแปน ตอนนี้พ่อกับแม่เนี่ยรู้ข่าวผลผ่าพิสูจน์ลูกแล้วหรือยังคะ
อันนี้พามาแล้วแล้วก็ศพมาส่งที่นี่แล้วตอน นี้พ่อแม่ก็ไม่พอใจแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็ต้อง เปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่แล้วก็ตรวจใหม่ตอนนี้รถศพอยู่จอจอหน้าหน้าสอนอนั่นแหละศพยังไม่ได้หล่นเลย อ่า
รถที่รถที่เอาศพน้องกลับจากกรุงเทพไปสุพรรณเนี่ยตอนนี้อยู่หน้าโรงพักเหรอ
หน้าโรงพักหน้าโรงพักเลยครับกำลังจะอยู่ไปไปไปทำใหม่ใบสุดใหม่
คุณเจแปนอย่างนี้นะคะคือถ้าตามข่าวเนี่ยบอกว่าการผ่าชนสูตรเนี่ยผ่าสองรอบอันนี้ตรงกันไหม ครับผม
อันนี้รอเร็วอันนี้เนี่ยรอดเร็วก็แม่แม่มันไม่พอใจนะแม่มันไม่พอใจแล้วก็ต้องต้องต้องทำใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วก็ต้องทำตรวจใหม่ครับพี่
วันนี้ที่พ่อกับแม่รู้เนี่ยนะคะคือ ลูกเขาเนี่ยถูกผ่าพิสูจน์กี่รอบคะครับผม
ตอนนี้รู้แค่รอดเดียวนะ รอดเดียว แล้วก็มีคนออกมาแล้วก็พ่อแม่ก็ ไม่ไม่พอใจ อ่า

อ่า เอางี้ทีละทีละท่อนก่อนนะคะ ครับผม
คุณเจแปนคือตอนนี้เนี่ย
แล้วตอนนี้จอดอยู่ที่หน้าโรงพักเนี่ยนะคะ
คือว่ากลับจากโรงพยาบาลตำรวจถูกไหมคะ

อ่าทีนี้เอาอย่างนี้
โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาเขาสงสัยกันเนี่ย
คือโรงพยาบาลตำรวจก็จะเป็นที่หนึ่งนะคะ
ที่ผ่าเพื่อพิสูจน์แต่ว่าไม่ได้มีที่เดียวนะ

กำลังจะถามว่าคือยังอยากจะให้ผ่า เพื่อเอาให้แน่ใจอีกสักครั้งใช่ไหมคะ

ทีนี้เอางี้นะตามข่าวที่ออกมาก่อน
ตรงกันหรือเปล่าคุณเจแปนบอกดิฉันนะคะ
ตามข่าวที่ออกมาสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เขาสงสัยตั้งแต่ตอนที่เจอลูกเนี่ย
ก็คือรอยแผลที่ขานะคะ
หรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายไม่ว่าส่วนไหนของร่างกายก็แล้ว
แต่ข่าวที่มันออกมาเนี่ยบอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
หรือว่าบาดแผลจากของมีคมเลยนะ
ใช่ที่นิติเวชนิพนธ์ออกมาอย่างนี้นั่นแหละ
แล้วก็แม่มันไม่พอไม่พอใจครับ
พ่อกับแม่เขา เห็นแผลแล้วแล้วคิดออกเลยเหรอว่าน่าจะเป็นแผลจากอะไรอะค่ะ

อันนี้แม่บอกว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุเลฟน่าจะรถไถมันชนไป

แต่เรื่องวันไอ้ลูกหายนั่นแหละวันที่
เจ็ด ครับผม อืม
ทำไมคุณแม่คุณแม่เห็นอะไรทำไมถึงคิดว่าน่าจะเป็นแผลที่มาจากรถไถอะคะ
แล้วก็เวลาที่ลูกหายวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม

เวลาต้นเช้ามาทำงานรถไฟมาทำงาน

แล้วก็ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรไม่รู้เปลี่ยนใบอะไรก็ไม่รู้ต้องกลับไป

แม่สงสัยว่าน่าจะรถไถ
โลเสร็จแล้วเอาไปทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวนะที่คุณแม่สงสัยเนี่ยสงสัยแค่เวลาที่ลูกหายกับเวลาที่เห็นรถไถขับไปเนี่ย

แล้วคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยสงสัย
จากบาดแผลที่เห็นบนตัวลูกด้วยหรือเปล่า
เวลาสงสัยแต่วันที่สิบเจ็ดนั่นแหละแล้วก็ไม่กล้าไม่กล้าบอกเป็นไง

แล้วก็เวลาเจ๊สดวันที่เอ่อ

แต่รถไทยมันชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้มันสงสัยมากมากขึ้นเลยครับ
คือสงสัยสงสัยแค่เห็นรถไถตอนนั้นหรือว่าสงสัยที่เห็นแผลบนตัวลูกด้วยคะ
แล้วก็เวลาเห็นแผลรู้แล้วก็สงสัยมั่นใจเลยครับ
เป็นมั่งเลยโอเคน่าจะ ศพนี่ก็น่าจะลูกลูกกูน่าจะรถชนแน่

ลักษณะแผลที่ ที่ที่คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่สงสัยเนี่ยลักษณะแผลคุณแม่อธิบายคุณเจแปนว่าอะไรคะ
ว่าบนเออที่เออลูกชายกันเนาะขาขาก็ท่านหนึ่งก็ไม่มีแล้วขาท่านหนึ่งก็อยู่ใต้อยู่ใต้ตัว
ขาข้างหนึ่งก็กระดูกมีรอยแผลอยู่ เป็นลักษณะอย่างนี้
แล้วก็คล้ายๆไม่ใช่เป็นเป็นไซส์ธรรมชาติ ครับผม อ่าอ่า
แล้วก็เป็นเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เข้ามาทิ้งที่นี่แม่เป็นสงสัยอย่างนี้เลยครับ อื
เอ๊ะคุณเจแปนได้เล่าให้คุณแม่ฟังไหมคะว่าข่าวออกมาลักษณะที่ว่า
ไม่แน่ใจว่าน้องเสียชีวิตกี่วันนะก่อนเจอแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะ การเน่าเปื่อย
อาจจะทำให้รูปการวางขาเนี่ยมันมันเป็นแบบที่คุณแม่เห็นก็ได้
ได้ได้เคยอธิบายให้ให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะว่าแม่ก็ตอนนี้สงสัยมีสามประเด็นอยู่
ประเด็นแรกลูกอายุประมาณสองสองขวบอะน่าจะสามารถประมาณห้าเมตรเป็นไปไม่ได้
เพราะว่าขาก็ไม่ค่อยดีนะแม่มันสงสัยมีสามประเด็นนะ
ขาก็ไม่ค่อยดีลูกก็เตรียมไปตัวเองแล้วก็เอาไปลงมันตายอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้
แล้วก็ข้อข้อที่สองมีคนหาอยู่เยอะแยะ มีทหารอะไรก็ต้องหากันเยอะแยะเลย ที่
ใกล้ๆที่น้องตายอยู่บริเวณนี้ทำไมมันไม่เจอทำไมมันไม่เจอกัน
ถ้าไม่เจอก็ได้แล้วทำไม กลิ่นอยู่แล้วทำไมจะไม่เหม็น
ทำไมจะเพิ่งจะเจอวันที่เก้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มาส่งสาย
ข้อที่สองนะแล้วก็ข้อที่สามแล้วก็ ลูกลูกกับตายที่ตายที่เอ่อบนหญ้านั่นแหละก็
ย่าก็เป็นปกติอยู่แล้วไม่ได้เน่าไม่ได้อะไรเลยแล้วก็มีเปื่ออะไรอย่างเงี้ย
มีน้ำเลี้ยงมีออกมาที่ตัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรเลย
น่าจะเป็นสุดมาวันไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่สงสัยอยู่เนาะสามข้อ
คุณเจแปนคะเอาอย่างนี้นะ ถามเรื่องลูกก่อน
สองขวบเนี่ยตามข่าวก็บอกว่าขาไม่ค่อยดี
คำว่าขา คำว่าขาไม่ค่อยดีเนี่ยแปลว่ายังไงคือ
เวลา คล้ายๆเป็นโปลิโอคล้ายๆเป็นโปลิโอเป็นนิ่งนึงอะน้องเป็นอะไรตรงไหน
ยังไงนะคล้ายเป็นโปรลิโอเหรอ อ่าโปลิโอเป็นเป็นเป็นเป็นเป็นอยู่นิดนึงอะ
ไม่ใช่เป็นมากเป็นเป็นอยู่นิดนึง
แล้วแล้วเขาเดินถนัดไหมคะหมายถึงว่าตัวตัวน้องเนี่ย
คือก็เดินคล่องแคล่วไหมเอาล่ะมันอาจจะเป็น
เดือนมันไม่ข้อครับเดือนไม่ข้อเลยเดือนช้า
อ่าเดิน ช้า เป็น กลายเป็นเป็นเป็นเป็นไปไม่ได้อะ

ที่จะเดินไปได้ไกลขนาดนั้นใช่ไหม

เดินไปไม่น่าจะได้ไกลขนาดที่เจอใช่ไหมคะ

คุณเจแปนดิฉันถามคุณเจแปนแบบนี้

คือในข่าวเนี่ยมันมีทั้งบอกว่า ครับผม
ไกลจากจุดที่เล่นเนี่ยสองกิโลเมตรบ้าง
กิโลเมตรบ้างห้ากิโลเมตรบ้าง

เนี่ยคือทางที่คิดว่าน้องใช้เดินห้ากิโลเมตร

คือบอกว่าห้ากิโลเมตรเนี่ย
คือทางที่คิดว่าเด็กจะใช้เดินเหรอคะ

หรือว่าจริงห้ากิโลเมตรมันคือทางรถวิ่งคะ
บอกว่าที่มีได้ของมาว่า
มีคนบอกว่าอันนี้เด็กเดินไปประมาณห้ากิโลเมตร

ขึ้นไปไม่ได้เนาะ

มีการลองพยายามดูไหมคะ
ว่าจากจุดที่น้องอยู่ครั้งสุดท้าย

น้องน่าจะใช้เส้นทางไหน

แหวกทางเวลาเดินอะ

มีคนมาวางไว้แล้วก็มีย่าอะไร

จริงแล้วก็มีคนตายอยู่ประมาณเก้าวันแล้ว

น้ำเอ่อมีน้ำเลี้ยงๆก็ต้องออกมาอยู่แล้ว

แล้วก็ไม่เหม็นเลยเป็นเป็นปกติเลยอะ

คุณเจแปนคะครอบครัวนี้เนี่ย
มามาอยู่ที่สุพรรณบุรี

อันนี้ข้อมูลประมาณ

เบียนสิบสองแล้วก็แห่งประเทศไทย

แสดงว่า เอ่อเอางี้

นับตรงนั้นคือก็คือเข้ามาวันแรกแล้วลูกก็หายเลยใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นเรื่อง

ข้อสงสัย อ่า เพราะฉะนั้น
ก่อนแล้วก็ เอาศพ ไปทิ้งใช่ไหม ครับผม

ครับซึ่งเรื่องแล้วก็ไปชื้นค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจ

ว่ามีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า

ถ้าศพยังไม่มาแล้วก็ไม่มีใคร
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุ
ไม่ได้ตอบว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วก็เอาไปทิ้งไว้มันไม่ได้ต่ออย่างนี้เลยครับ

เสร็จแล้วมีผลยังไงอะไรมาแล้วก็จะได้ค่อยๆต่อตอนนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยครับ

คือพ่อกับแม่มั่นใจว่ายังไงน่าจะเกิดจากลูกเขาตายก่อนที่จะไปอยู่ตรงนั้นแน่ๆใช่ไหมคะ
ยังไงก็ตรงอุบัติเหตุแล้วก็ เอาไปทิ้งไว้นั่นแหละ อืม
แม่มันมั่นใจเพราะแม่มันสงสัยอยู่ประเด็น

คุณเจแปนได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของไทยบ้างไหมคะ

ว่ามันมีน้ำหนักแค่ไหนสำหรับข้อสงสัยนี้นะ

ตำรวจกู้ภัยหรือใครคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ที่น้องจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก่อน

มีใครมีใครคิดเหมือนเราไหมคะ
ทุกคนก็สงสัยว่าน้องเป็นอุบัติเหตุเสร็จแล้ว
น้องเสียชีวิตน่าจะทุกคนมาสงสัยอยู่อย่างนี้
แล้วก็ตำรวจก็น่าจะรอเหตุผลที่นิติเวชนั่นแหละ
นิติวิทย์คนมายังไงแล้วก็ตำรวจพูดอย่างนี้นั่นแหละ
ที่ ตำรวจไม่ ได้บอกว่าสงสัยอะไรไม่ได้บอกก็ ที่ อืม อืม อ่า
พวกช่วยกันที่มูลนิธิหรืออะไรอย่างเงี้ยมี
ทุกคนบอกว่าน้องมันอุบัติเหตุเสร็จแล้วก็
น้องมันเอาไปทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่า
เอาอย่างนี้ค่ะคุณเจแปนดิฉันได้ประเด็นเดี๋ยวยังไง
ดิฉันได้คุยกับแขกรับเชิญท่านอื่นๆอีกนะคะ
เดี๋ยวจะถามตามข้อสงสัยของคุณพ่อคุณแม่ให้ด้วยนะคะ

คุณเจแปนคือเหมือนกับทำหน้าที่ล่ามอะค่ะคุณผู้ชม

ก็เหมือนมาทำเรื่องล่ามให้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเวลามีคดีหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชาวพม่าเนี่ยนะคะ
คุณเจแปนก็จะมาเป็นเป็นล่ามให้คดีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ

เดี๋ยวจะคุยกับทางอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย
ว่าจากพื้นที่จากวิธีการค้นหากับความสงสัย

มันมีน้ำหนักจริงไหมที่จะสงสัยแบบนี้

คุณผู้ชมคะจริงๆเราก็ติดต่อกับทางตำรวจนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางผู้การจังหวัดนะคะ
หรือว่ารองผู้การแล้วก็แม้กระทั่งภูมิกับนะคะ
ท่านก็ยังขออนุญาตที่จะยังไม่ให้ข้อมูลอยู่นะคะ

หรือว่าสรุปความของข้อมูลชัดเจนกว่านี้ก่อน
เราจะคุยกับอาสาสมัครหน่วยกู้ภัย
ที่ลงพื้นที่ลงไปช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ว่า มันเป็นไปได้ไหมสำหรับข้อกังขา

เป็นไปได้ไหมที่ศพเพิ่งจะมาอยู่ตรงนั้นนะคะ
เราจะคุยกับคุณนันทชัยสิริอรุณรัฐ

จากนารายจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ

ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญครับผม ค่ะ
คุณนันทชัยคุณพ่อคุณแม่ สงสัยเยอะเลยนะ
แม้ว่าตามข่าวเนี่ยจะมีผลชนสูตรเบื้องต้นออกมาก็ตามนะคะ

เบื้องต้นตกลงถ้าเราจะนับว่าระยะห่างจากจุดที่พบน้อง
จุดสุดท้ายไปจนถึงจุดที่พบศพน้องเนี่ย
เราควรจะนับว่ามันเป็นมันเป็นระยะทางกี่กิโลเมตรกันแน่คะ
อ่าจริงๆวันนี้ผมผมลองขับรถคำนวณดูนะครับ
ระยะทางก่อน จากทางรถนะครับที่เข้าไปสู่จุดเนี้ยมันท
พบศพน้องเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ครับผม

อ่าแล้วแล้วไงต่อคะเชิญค่ะ
ที่ผิดพลาดนะครับแต่วันนี้เรา ลองขับรถจากจุด ที่พบศพน้องครั้งสุดท้ายนะไปสู่ อ๋อ
จุดที่พบ ศพนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
แต่อันนี้เป็นทางรถถูกไหมคะ

ทีนี้เรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ค่ะคุณนันทชัย
คือตอนที่พบน้องเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยได้ได้มีการพยายามหาหรือเปล่า
ว่าเราคาดว่าลักษณะเส้นทางที่เด็กเลือกเดินอะ
มันเขาเขาเดินแบบตรงตรงไปเลยโดนเหมือนทางรถเลย
หรือว่าเขาเดินชวัดเฉวียนไปมาเลาะไปเลาะมาวนไปวนมาเส้น
ที่คาดว่าจะ น้องน้องจะเดินไป นะครับ ทุกจุดที่ที่เป็นจุดที่เราคิดอ่า
พอ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มมีกำลังเข้ามาสนับสนุน นะครับ ก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ทหารลงมา
ก็มีการบูรณาการวางแผนร่วมงานกันเนี่ย ให้เป็นระบบมากขึ้น
ก็พยายามแบ่งตารางแบ่งโซน
จากการที่วางแผนบูรณาการกันเนี่ยครับ คือตอนในช่วงต้นเนี่ยนะครับ
ซึ่ง จุดที่เราเดินหน้าเข้าไปสุดเลยเนี่ยมันประมาณ สองกิโลเมตรนะมันจะมีบ่อน้ำใหญ่ อ่า
ซึ่งตรงนั้นเราก็จะมุ่งมุ่งมุ่งมุ่ง
ไปที่ไปการค้นหาตรงนู้นมากกว่า จุดที่พบน้องเนี่ยมันจะเป็นแยกที่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไป ค่ะ
พอเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ มันก็มีเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง
พอเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรเนี่ยมันจะเจอแยกอีก
เจ้าหน้าที่พยายามมุ่งเลี้ยวขวาเพื่อจะขึ้นไปอีกทางทางด้านเหนือ
แต่ปรากฏว่าจุดที่พบน้องเนี่ยมันต้องเลี้ยวซ้ายลงมาครับ
เหมือนเป็นทางวนนะครับเลี้ยวซ้ายลงมา
มันจึงเป็นจุดจุดจุดบอดจุดอับที่เจ้าหน้าที่ค้นไม่ไม่ค้นร่างน้องไม่เจอ
เอาอย่างนี้ ค่ะ น่าจะเป็นจุดนี้ครับที่ทำ
คุณนันทชัยขออนุญาตแทรกนิดเดียวนะคะคือเอางี้ตอนแรกที่บอกว่า
ถ้าจากจุดที่พบน้องจุดสุดท้ายแล้วไปตรงเบาะน้ำที่เกรงกันว่าน้องจะไปตกน้ำเนี่ยนะคะ
คือจากจุดนั้นไปถึงบ่อน้ำเนี่ยวิธีการเดินเวลาหาเนี่ยเรา
เราเดินแบบจุดแล้วเส้นตรงไปถึงเลยสองกิโลเมตร
หรือว่าเราเดินชวัดเฉวียนไปมาตามทางตรงนั้นที่มีไว้คะ
เราเรามีบางส่วนที่เดินตรงไป แล้วก็อีกบางส่วนเนี่ยนะครับ ที่เดินตามร่องอ้อย
ซึ่งมันจะเป็นทางร่องอ้อยเนี่ยครับเป็นยกคันเนี่ยอ่า
เราจะเดินตามร่องอ้อยไปเนี่ยซึ่งทางน้ำมันจะเป็นทาง
คือพูดง่ายๆว่ามันมันมันคนละเส้นกับทาง อาจะบอกว่ามันเป็นทางตัด
คล้ายๆทางตัดนะครับมันจะไปคนละฝั่งกับที่ทางขึ้นเหนือซึ่งเจ้าหน้า
กิโลนี่เป็นเป็นทางลักษณะเดินตรงใช่ไหมคะ
ครับเป็นทางลักษณะเดินตรงซึ่งการคาดการณ์ในช่วงต้นของ ทีมค้นหาเนี่ย
คือว่าถ้าน้องเดินนะก็คือจะเดินมุ่งตรงขึ้นไป นะครับ อ่า แล้ว
แล้วมาเมื่อสักครู่นี้ที่บอกค่ะว่าที่บอกว่ามีแยกไปทางซ้ายแยกไปทางขวา
แล้วตอนแรกที่หาเนี่ยเลือกแยกไปอีกทางหนึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่แยกที่น้องอยู่เนี่ยนะคะ
คือ การที่แยกไปคนละทางกับที่น้องอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นเพราะว่าทางที่น้องไปเนี่ย มันเป็นทางที่ลำบากกว่าเหรอคะ
ทางที่น้องไปมันจะ คือตรงแยกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตอนนี้ วันวันเมื่อวานที่เราพบร่างของน้องนะครับ
ก็คือจะเป็นพื้นที่อ้อยเนี่ยที่มันถูกตัดออกไปแล้ว
ก็ไม่ทราบว่าตัดตั้งแต่วันไหนนะเพราะจุดเนี้ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่ ผมไม่ได้เดินเข้าไปเลยนะครับ
ก็พยายาม ที่จะ พุ่งปมไปอยู่ที่อาจเด็กอาจจะพลัดตก
ลงไปใน บ่อน้ำอันนี้ซึ่งเมื่อวานเนี้ย
เจ้าหน้าที่ของเอกชนที่นำเครื่องโซล่ามานะครับ

โอ้โหอ๋อ ครับ ครับแล้ว ก็สระใหญ่

คุณนันทชัยคะถ้าสมมุติเรานับ
นับจากทางที่เราไปเนี่ย
ลักษณะพื้นที่มันจะคนละแบบกับอีกทางหนึ่งที่น้องอยู่เลยใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าพื้นที่แบบ น้องเนี่ย มันเหมือนเป็นทางวนกลับนะครับ
ที่ผมข้างน้องครับเดินขึ้นไปแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้ายลงมาอีกทีหนึ่
ค่ะ นะครับ พอเลี้ยวซ้ายลงมาอีกทีหนึ่งจะถึงทางแยกนั้น
เลี้ยวขวากลับไปอีกนิดนึงนะครับ อ่า เรียนเรีย
อาจจะนึกทางไม่ออกนะแต่อย่างนี้ค่ะคือไอ้ตรงที่มันเหยียบย่ำไปอะ
ดินอะมันเดินง่ายไหมคะหรือมันมีตออ้อยตอไม้มีคือลักษณะการเหยียบลงไปน่ะ
มันง่ายไหมเพราะว่าเท้าเราใส่รองเท้ากับเด็กนะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเดินด้วยวิธีไหนนะคะ
คือทางที่น้องอยู่อะพื้นดินมันเดินยากไหมคะ ถามว่า อ่ายากครับ
เพราะพื้นที่อ่ามันเป็นทางลูกรังทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นทางรถที่รถรถรถ
รถขนส่งอ่าหรือรถโดยสารอ้อยเนี่ยรถขนส่งอ้อย หรือรถทางการเกษตรเนี่ยนะครับ
เหยียบย่ำมันจะเป็นเป็นเนินดินครับ เดี๋ยวนะถ้าสมมติตรงตรงตรงทางที่จะเดินไปถึงจุดที่น้องไปเนี่ยนะคะ
แล้วแล้วเราสมมุติว่าน้องอาจจะเดินทางนั้นด้วยเนี่ยแปลว่าพื้นที่มันเดินไม่ยากใช่ไหม
เพราะว่ามันถูกรถเหยียบไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ครับมันเป็นคันเป็นคันร่องร่องร่อง อ่า
คือที่ถามแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะ
คือว่าดิฉันไม่แน่ใจเลยจริงว่าตอนที่คณะทำงานทำเนี่ยนะคะ
คือ ใช้วิธีการสันนิษฐานแบบไหนว่าถ้าเราพบศพเขาตรงนั้น
เขาน่าจะใช้เส้นทางเดินในลักษณะแบบไหน
เช่นถ้ามันมีแบบเป็นไล่อ้อยมีต้นอ้อย
เขาคงไม่ได้เข้าไปในที่ลกหรือเขาอาจจะเข้า
หรืออีกแบบนึงคือเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหม
ที่เด็กขาเด็กเท้าเด็กความเหน็ดเหนื่อยของเด็กเนี่ย
จะพาเขาไปไกลได้ถึงจุดนั้นนะคะสำหรับเด็กสองขวบ
น่ะ ลักษณะการ อ่า ก็คือใน การสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับ
ก็มีการวางแผนพูดคุยกันไว้ในทุกทิศทาง
นะครับหมายกระทั่งว่าการที่ว่าถ้าเด็กเดินเข้าไปในไร่อ้อยเนี่ย
นะครับซึ่งอ้อยสูงลักษณะประมาณสามเมตร
เนี่ยนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยมันพอมีทางเดินได้เนี่ยนะครับแล้วบางทีเนี่ย
น้ำอ้อยที่ล้มขวาง คันร่องไว้เนี่ยนะ เด็กอาจจะเดินข้ามร่องไป อืม ค่ะ
ทางหนึ่ง ซึ่ง ลักษณะของ ในไร่อ้อยเนี่ยนะครับ
ถ้าถ้าเราวิ่งเข้าไปดูเนี่ยนะเดินเข้าไปดูเนี่ย
เราจะรู้เลยนะว่าข้างในเนี่ยนะครับ
มันจะมีทางที่มุดได้เด็กก็อาจจะเดินไปได้ นะครับแต่
เราก็คาดการณ์ไม่ได้ว่าเด็กจะเดินไปตาม ตามในไร่อ้อย อ่าเข้าใจค่ะ

คือเราเดากันไม่ถูกเลยแหละว่าตกลง

คุณแม่บอกว่าลูกเพิ่งสองขวบแล้วขาน้องไม่ดีด้วยนะคะ

เอ๊ะถ้าจุดมันไกลกันขนาดนั้น
เป็นไปได้ไหมที่เด็กสองขวบที่ขาไม่ได้แข็งแรง
เหมือนเด็กทั่วไปเนี่ยจะเดินไปไกลได้ถึงจุดนั้นนะคะ
อันนี้คุยกันในในส่วนของกู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ก็มีทั้งทั้งคนที่คิดว่าอาจจะเดินไปได้เพราะความซุกซนของเด็ก บางส่วนก็คิด อืม
ว่า มันจะเดินเดินไปก็ลำบาก นะครับ
มันก็เลยเราก็เลยคาด การณ์ไม่ ก็
ความคิดก็แตกกันนะเนาะ
ตรงจุดที่เจอศพเขาเนี่ยนะคะลักษณะของพื้นที่มันเป็นยังไงมันมันเป็นยังไงคะมันมีแห้งหรือแฉะหรือยังไงคะตรงนั้นนะคะ ครับคือ
แล้วก็นะครับมีคล้ายๆวัชพืชน้ำหรือหญ้า
ที่ที่ปกคลุมขึ้นมาจากร่องน้ำเนี่ย
สูงอยู่พอประมาณ นะครับ แล้วก็ที่เราไปเจอเนี่ย ค่ะ
ก็คือเจอร่างของน้องเนี่ยนอนอยู่ตรงตรงบนวัชพืช นะครับ นะครับ
นอนนอนอยู่บนวัชพืชในร่องน้ำนะ ค่ะ
ในร่องน้ำเนี่ยเรามองข้างบนเหมือนจะไม่มีน้ำ
แต่ข้างล่างเนี่ยน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตร อ๋อ
มีน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตรนะครับแต่มันปกคลุมไปด้วยวัชพืช
คุณนันทชัยตรงจุดที่เจอศพของต้าแงเนี่ยนะคะ รัศมีสักเท่าไหร่
ที่ที่มีน้ำอะรัศมีไกลจากศพน้องแค่ไหนที่น้ำยังมีอยู่อะคะ
ก็เป็นเป็นเป็นเป็นคลองคล้ายๆคลองคลองคลองส่งน้ำขนาดเล็กนะครับ
ก็มีน้ำตลอดเส้นทางนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดินสำรวจครับว่า
ค่ะคือที่ฉันถามนี้พยายามพยายามจะทำความเข้าใจคุณแม่เขาว่า
เอ๊ะทำไมลูกไปอยู่ตรงนั้นได้อ่าแล้วก็ เอ่อย่าตรงนั้นเนี่ยมัน
มันทำให้เห็นได้ไหมว่าถ้าน้องเสียชีวิตซึ่งเรายังไม่แน่ใจว่ากี่วันแล้วเนี่ยนะคะ
ลักษณะของต้นย่าหรือบริเวณนั้นเนี่ยมัน มันเน่าเปื่อยไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้คือความสงสัยของทางคุณแม่เขา ครับก็ก็คือคือญาติตรงนั้นที่ที่ที่เราเข้าไปนะครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไป
มีรอยล่าไปแล้วก็ร่างน้องอยู่ข้างบน
คุณนันทชัยเอาจากที่ คุณนันทชัยลงพื้นที่ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยนะคะ
มันเป็นไปได้เหรออ่ามันเป็นไปได้เหรอที่การปูพรมหาน้องตั้งเกือบสิบวัน
จะไม่ไปที่จุดตรงนั้นเลย ไม่ได้เอะใจว่าให้ไปถึงตรงนั้นเลย
หรือไม่ได้กลิ่น ไม่ได้กลิ่นร่างที่เน่าเปื่อยเลยน่ะอันนี้คุณแม่เขาก็สงสัย
คือเราเรามุ่งหน้าว่าน้องจะเดินขึ้น ขึ้นทางเหนือนะครับ คือเราเราลืมสันนิษฐานแค่นี้ไปว่าอาจจะเดินย้อนกลับมานะ ค่ะ

แยกน้องไม่รู้ทิศทางอาจจะเดินย้อนกลับมาได้
ตรงนี้เรา อาจจะเป็นจุดบอดที่ทางเราไม่ได้ไม่ได้คาดการณ์กันไว้
คิดแต่ว่าน้องจะเดินไปข้างหน้า
คุณนันทชัยครับตัวคุณนันทชัยเองได้เห็นได้เห็น น้องตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบศพด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เห็น
ครับเพราะเจ้าหน้าที่เขาเตรียมพื้นที่เอาไว้ก่อน จะเป็นอ่าเพราะว่ารอ ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับเข้ามาเก็บหลักฐานก่อน ครับหลังจาก นั้นตอนถึงจะได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับเข้าไป อืม ค่ะ
ก็ นำร่างน้องออกมาส่งโรงพยาบาลชันสูตรค่ะ
ทีนี้ในส่วนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยคุณนันทชัยได้ได้ได้ข้อมูลจากเพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันบ้างไหมคะ
ว่า ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราเห็นบาดแผลที่ตัวน้องที่ขาน้อง
อย่างที่คุณพ่อคุณแม่เขาเขาสงสัยว่าลูกเขาน่าจะถูกทำร้าย
ก่อนที่จะเจอศพตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ก็คือก็ก็ก็คุยกันนะครับมันก็มีทั้ง ที่จุดที่น่าสงสัยกับจุดที่ความน่าจะเป็น
ถ้าดูสภาพศพแล้วคือยังไม่ได้สงสัยว่ามีบาดแผลที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
บาดแผลเราเราเห็นรอยฉีกขาดเนี่ยนะเรา
เรียนสรุปถูกไหมคุณนันทชัยคือว่าบาดแผลเนี่ยอาจจะมีให้เห็นได้
เพียงแต่ว่าก็ไม่สามารถจะบอกได้หรอก
ว่าบาดแผลที่เห็นนั้นเนี่ยมาจากลักษณะอะไรกันแน่

คุณนันทชัยคะพอจะได้ประเด็นเหมือนกันนะคะ
ยังไงขอบคุณมากสัญญาเราอาจจะขาดขาดหายหายกันหน่อยนะคะ

สวัสดีค่ะ ครับสวัสดี ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมา
ทนายรณรงค์แก้วเพชรไปในพื้นที่ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันอ้าวลงพื้นที่กับเขาด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองถามดูว่าลงไปแล้วได้ไปคุยกับใครบ้าง
น่าสงสัยจริงหรือเปล่าสำหรับคดีนี้นะคะสักครู่ค่ะ

ยังไงยังไงถึงลงไปคะเนี่ย
เอาง่าย อ่าทนายรณรงค์เคยมาร่วมรายการกับเราพร้อมคุณเจแปนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าอันนั้นก็อีกคดีหนึ่งนะคะทนายรณรงค์ คุณพ่อเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณเจแปน
แล้วแล้วก็รถที่พาน้องกลับไปเนี่ยจอดอยู่หน้าโรงพักพื้นที่
แล้วคุณแม่กับคุณพ่อก็ยังคาใจอยู่ยังอยากจะให้ชนะสูตรด้วยโรงพยาบาลอื่นอีกเหรอคะ
ถูกต้องครับ เพราะเพราะอะไร คือทางคุณพ่อคุณแม่ยังคาใจอยู่
เราต้องการความมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาด และนอกจากนี้เองเนี่ย
ก่อนหน้าที่ผมจะลงมาเนี่ยผมก็ได้ขอให้ทางหมอนิติเวชท่านอื่นช่วยช่วยดูสภาพศพให้ด้วย
ก็บอกว่ามันก็ดูแปลกๆเราก็เลยอยากให้ ช่วยตรวจอีกรอบหนึ่ง
ถึงแม้ผลจะออกมาเป็นอย่างที่ตำรวจแถลงก็ตาม ทาง ครอบครัวเขาไม่เชื่อ อ่า
ทีนี้ทนายรณรงค์ดิฉันได้ได้ที่เห็นเป็นข่าวออกมาเนี่ยก็มีการผ่าถึงสองรอบแล้วถูกต้องใช่ไหมคะ

แล้วก็บาดแผลที่คุณแม่คิดว่าน่าจะแบบเป็นบาดแผลจากของมีคมหรือถูกทำร้ายก่อนเนี่ย
คือเขาก็เขาก็ผ่าดูแล้วก็คือไม่ไม่ใช่บาดแผลจากของมีคมแล้วก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้าย
อันนี้ทนายรณรงค์แนะนำทางคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงคะ
คือทางตำรวจเนี่ยโดยทางท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสุพรรณบุรีเนี่ย
ท่านอธิบายแค่สั้นว่าร่างกายไม่มีร่องรอยถูกทำร้าย
ส่วนเรื่องจะมีบาดแผลจากการอะไรหรือไม่เนี่ยท่านไม่ได้อธิบายเพิ่มเติม
และท่านก็ไม่ได้ให้ดูเอกสารอะไรด้วย อ๋ออาจจะยังไม่ได้คุยกันละเอียดอย่างนี้หรือเปล่าคะ
จริงผมก็อยู่กับท่านนะแต่ท่านไม่ให้ดู อืมหรือว่ารอรวบรวมข้อมูลไหม
จะหาหลักฐานยากซึ่งจุดนี้เราก็เข้าใจได้

เนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ครอบครัวได้คุยประเด็นที่สงสัยกับตำรวจ คือ ก่อนหน้านี้เป็นเป็นก่อนหน้านี้เขาเป็นภารอืมท่าน ท่าน
กิจกู้ภัยก็จะไม่ได้มีการคุยกันเรื่องคดีความแต่พอหลังจากพบศพ ก็มีประเด็นที่ที่เขาสงสัย อ่าเอ๊ะทนาย

ไหมคะ ทางครอบครัวกลับไปดูนะครับแล้วก็ครอบครัวติดใจเพราะว่าเขาบอกกลิ่นเหม็นเน่าอะไรเลยทำไมเขาสงสัยว่าเพิ่งเอาศพมาวางหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ครอบครัวติดใจนะ อ่าอ่าอ่าอ่าแล้วแล้วดูจากสภาพพื้นที่แล้วมันเป็นอย่างที่คุณเจแปนบอกหรือเปล่า
ว่าทำไมย่าดูมันดูเหมือนกับมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไรอะมันไม่ได้เน่าไม่ได้เสียหายอะไรไปด้วยอะ
อย่างที่คุณเจแปนว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยเราก็ลองเราก็ถามทางเจ้าหน้าที่ที่ในพื้นที่
ดูว่าจุดนั้นเนี่ยมีสัตว์ตัวใหญ่ที่พอจะกัดให้เป็นแผลแบบหลุดขาดได้ไหม
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะมีน่าจะมีแค่หนูนา ตามไร่อ้อย
คุณคุณทนายรณรงค์ได้ได้ถามไหมคะว่าเส้นทางไหนที่คิดว่าน้องน่าจะใช้เดินไป
คำว่าเส้นทางไหนหมายถึงว่าเขาใช้วิธีแบบเดินไปแบบที่เรากะเอาสักกิโลครึ่งสองกิโล
หรือว่าเด็กอาจจะเดินวนไปวนมาหาทางไปไม่เจอเดินกลับไปกลับมาคือระยะทางนะคะ
มันสามารถบอกได้ว่าน้องน่าจะเดินด้วยเส้นทางไหนอะ เจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกอะไรในเรื่องนี้เลย
แต่เราก็ถามเหมือนกันทางเจ้าที่เองก็สงสัยประเด็นนี้เหมือนกัน
เพราะที่ได้คุยกับทางคุณแม่น้องเขาบอกว่าลูกเขาเดินไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
มีใครอธิบายประเด็นนี้ยังคะ ว่าแบบ มันคือเอางี้นะคะ ยังครับ
คือเรื่องของการตรวจบาดแผลที่คุณพ่อคุณแม่เขาสงสัยนะ
เด็กเด็กอายุเท่านี้เนี่ยจะเดินไปไกลได้ถึงขนาดนั้นเลยหรือ
ระยะทางเนี่ยถูกพูดถึงไหม คุณขวัญ

ใช่ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาได้อะไรยังไงแต่เข้าใจว่า
เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะสรุปให้ฟังเขาขอเวลาทำงานก่อนแล้วก็
แต่ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายปฏิบัติอย่างเกินร้อยกับคดีนี้แน่นอน
เอางี้นะคะ เอาเอางี้ทนายรณรงค์สรุปให้ฟังหน่อยว่า
คือณตอนนี้เนี่ยประเด็นที่พ่อแม่เขาสงสัยเนี่ยตำรวจเนี่ยสงสัยด้วยไหม
เขาสงสัยมากกว่าที่พ่อแม่สงสัย เอ้าเหรอคะ ใช่ครับแต่ผลทาง นิติวิทยาศาสตร์
ออกมายังไงเนี่ยก็ต้องก็ต้องอิงตามที่หมอตรวจมาเมื่อผลออกมาแล้ว
เราคาใจเราก็เลยขอส่งให้ตรวจเพิ่มซึ่งเขาก็ก็ทำตามที่ญาติสงสัยให้
ซึ่งแปลว่าหลังจากรอบนี้แล้วอาจจะมีการผ่าใหม่เหรอคะ ใช่ครับ ผ่าใหม่ครับคุณจอมขวัญ
ญาติติดใจครับ อ่าคำถามสั้นๆคือแปลว่าอันนี้เรายังไม่
จนถึงณตอนนี้แม้แต่ตำรวจเองก็เอางี้คุยกันนอกรอบก็คือยังไม่ได้สรุปว่า
เด็กไปเสียชีวิตเองใช่ไหมยังไม่ได้สรุปแบบนี้ใช่ไหมคะ อืมเขาไม่ให้ข้อมูลนะครับ
เขาก็ไม่อยากให้ผมพูดอะไรเยอะเพราะว่าเราเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาจะทำงานหนัก
ขึ้นเดี๋ยวหลักฐานมันจะหาย อะได้ทนายรณรงค์ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวยังไง
เราอาจจะได้เชิญมาอีกสำหรับคดีนี้นะคะยังไงขอบคุณทนาย รณรงค์ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คือข่าวที่ออกมาเนี่ยคือผล
ผลการชนสูตรเบื้องต้นนะคะยังไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ
แต่ว่าถ้าเอาตามที่พ่อแม่สงสัยทนายรณรงค์บอกก็อาจจะมีประเด็นเพียงแต่ว่าต้องรอตำรวจ
เป็นคนพูดเองว่าตกลงแล้วความสงสัยนี้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เองเนี่ย
ได้ข้อมูลที่มันไปกับข้อสงสัยนี้จริงหรือเปล่า
คุณเขมมาสอนคุณภาคภูมิรออยู่สวัสดีค่ะ